คุณผู้ชมครับเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งสอสอนั้น
น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
เพราะว่าล่าสุดรองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดการเลือกตั้งนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ เริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกี่ยวกับวันเลือกตั้งและการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งหลังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าจะประกาศเร็ววันนี้สอดคล้องกับที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ที่ออกมาบอกว่าช่วงเวลาเหมาะสมในการจัดการเลือกตั้งที่สุดคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เพราะกรกตจะสามารถบริหารจัดการได้ไม่มีปัญหาโดยยึดกรอบ เก้า พฤษภาคม
ว่าพระราชกฤษฎิกาเลือกตั้งจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในสัปดาห์หน้า
ผมมองว่าสามกับสิบเนี่ยจะจัดก็ได้
แต่ว่าอาจจะกระชั้นไปเมื่อเทียบกับวันที่จะประกาศพระราชกฤษฎีกา

เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เหลือระยะเวลาหาเสียงเลือกตั้งสั้นหรือน้อย
ซึ่งวันนี้สำรวจแล้วเป็นแสนคน และเป็นวัยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งนั้น
แล้วเขาคงไม่ขยับอะไรของเขากันอีกแล้วล่ะ

เมื่อคำนึงถึงหัวต้นทาง
คือการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกา
แต่พระกฤษฎีกาน่าจะประกาศได้ในสัปดาห์หน้า
ท่าทีของนายวิศนุเครืองามส่งผลให้อดีตกรรมการการเลือกตั้ง
นายสมชัยศรีสุธิยากรสมาชิกพักประชาธิปัตย์
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวตำหนิว่า รองนายกวิษณุไม่ควรออกมาพูด
ว่าควรเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม เพราะจะสร้างความอึดอัดให้กับองค์กรอิสระ
แต่รัฐบาลควรรู้หน้าที่ในการประสานกับสำนักพระราชวัง
ประกาศกฤษฎีกาออกมาโดยเร็ว
เพราะขณะนี้ก็ล่าช้ากว่าที่รัฐบาลเคยประกาศไว้นับสิบวันแล้ว
วันเลือกตั้งเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะให้กกต เขามี อิสระเต็มที่ เพราะว่าในเงื่อนเวลาที่ถ้าเขายังอยากจะทำทุกอย่างเสร็จก่อน เก้า พฤษภาเนี่ย เวลาก็จะบีบเข้ามานะครับเขาจะไปบีบช่วงก่อนหรือช่วงหลังเนี่ยควรจะเป็นดุลพินิจของเขา นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะต้องไปกำหนดให้เขา
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
กล่าวระหว่างการลงพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ย้ำว่าหน้าที่กำหนดวันเลือกตั้งเป็นอำนาจของกรกต.
ที่จะทำให้การเลือกตั้งสุจริตโปร่งใส
ส่วนรัฐบาลมีหน้าที่ทำพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งให้เกิดความชัดเจน
เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งและการวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความจริงใจของรัฐบาลและคอสชในการจัดการเลือกตั้ง
ขณะที่นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

โดยอ้างว่ามีประหลัดจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ที่เตรียมลงสมัครสอสอในจังหวัดหนึ่ง
และมีพฤติกรรมสั่งการให้ผู้นำชุมชนและอปทบางส่วนในพื้นที่
จัดเก็บบัตรประชาชนหนุนพักการเมืองหนึ่ง

ยืนยันมีหลักฐานชัดเจน
โดยได้แจ้งข้อมูลให้กับประหลัดกระทรวงมหาดไทยทราบ
และรับปากว่าจะตรวจสอบให้ปรากฏข้อเท็จจริง
โดยความผิดนี้สามารถโยงไปถึงกรรมการบริหารพักนั้นด้วย
เป็นความผิดที่เข้าข่ายยุบพัก
นายกรัฐมนตรี๑ใน๔รัฐมนตรีภักดิ์พลังประชารัฐเปิดเผยว่า

เพราะภารกิจงานต่างในความรับผิดชอบ

ขณะที่ในช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้
อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ลาราชการเตรียมเป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักด้วยตัวเอง
หลังจากที่ผ่านมามักจะใช้ช่วงเวลาวันหยุด
ดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน